ถึงข่าวที่พวกเราชวนคุณผู้ชมตั้งข้อสังเกต
และคุยกันไว้ตอนต้นรายการ
ซ่อมถนนไร้ป้ายบอกรถตกหลุมหายมิดคัน
มิดคันจริงคุณผู้ชมครับ
ขึ้นรถกันนะ แล้วถ้าอยู่บนรถคันนี้จะทำยังไงครับ ค่ะ
เขาก็คงจะไปทางไหนสักทางแหละก็เลยเริ่มออกขวา
ขุดไว้ทำไมอะ ไม่มี ไม่มีเลยเนี่ย ป้ายเป้ยอะไรไม่มีเลยใช่ไหม ไม่มี
ไม่มีกรวยไม่มีแบรีเออร์ไม่มีไฟบอกทางไม่มีป้ายโอ้ย
คลิปมันบันทึกไว้ได้ชัดเจนอะมันฟ้องเอาไว้เลยว่ามีการขุดร่องดินเอาไว้
นะครับอย่างน้ำแข็งบอกไม่มีอะไรสักอย่างเตือน ค่ะ
คนในรถได้รับบาดเจ็บสองคนครับคุณผู้ชมครับแล้วรถก็พลิกตะแคงอยู่
พังยับเยิน นี่คือถนนสายสามสามหนึ่ง
ใกล้แยกสัญญาณไฟหนองไผ่แก้วอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
เหตุเกิด ยี่สิบสี่ มิถุนายนครับคุณผู้ชม ถ้าย้อนกลับไปดูไปดูกลางวันหน่อยได้ไหม
ดูกลางคืนก่อนจุดเกิดเหตุช่วงกลางคืนเนี่ยจะพบว่า
จุดเกิดเหตุมันมืดมาก แล้วไม่มีกลวยกั้น ค่ะ
จุดเนี้ยเขาจะคิดว่ามันเป็นทางเบี่ยงขวา พี่เบิร์ตไฟไฟทางก็ไม่มีมีแต่อยู่ตรงนู้นเลย
จุดที่ตกลงไปเห็นไหมเขายังมีให้เบี่ยงขวาอยู่เลยอะ

ลูกศรบอกคนไม่รู้ทางอะ
คนเพิ่งมาใช้หรือว่าคนมากลางคืนแล้วก็ออก

ตุ๊บตุ๊บตุ๊บตุ๊บตุ๊บนั่นนะฮะ
ช่วงเช้าผู้สื่อข่าวไปดูซิเออไปดูกลางวันนี่มันเป็นไง
ครับเจอหลุมดินโอ้โหดู เนี่ย มิดหัวเนี่ยลงไปอะความสูงอะลึกเกือบสองเมตร หลุมใหญ่ด้วยนะ
แล้วสุดทางนั่นคือท่อระบายน้ำเห็นไหม

แล้วเศษซากของรถยนต์เพียบเลย
ไม่รู้ว่าของคันเมื่อคืนหรือคันอื่นด้วย

นี่แหละฮะนายนัทธวุฒิอายุสามสิบเอ็ดปีนะครับ
เขาเป็นอาสากู้ภัยที่มาช่วยเหลือผู้ประสบเหตุเล่าบอกว่า
จุดนี้น้องนักข่าวมันเกิดอุบัติเหตุมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามครั้ง
แล้วยังปล่อยให้เกิดอีกเหรอ โอ้ใครดูแลเนี่ยตรงนี้นะครับ
แล้วเคยมีรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยตกร่องมาแล้ว
แล้วมุดเข้าไปในท่อแบบนั้นดูดิ พอตกปั๊บด้วยความแรงของรถไง
นั่นมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์มุดพรวดเข้าไปแล้วคนทำไงวะน่ะ โอ้เนี่ย
เนี่ยครับคุณผู้ชม ไหวเหรอครับแบบนี้อืม
โอ้โห คือเรียกร้องเลยคนที่ใช้ถนนเส้นนี้ช่วงกลางคืนให้ลดความเร็วนะ
และระมัดระวังเป็นพิเศษนะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นอีก
ทั้งนี้หลังจากพบว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไปดูสิไปดูล่าสุดไปดูเป็นยังไง
มาแล้วมาแล้ว barrier มาแล้วเอ้ยดูดิมี barrier แล้ว barrier วางแล้ว ป้ายเตือนแล้ว อ๋อ
แล้วถ้ากลางคืนอะ กลางคืนมีไฟไหมไม่มี
แล้วนี่คือไม่ได้บอกล่วงหน้าเลย คือ แม่พอถึงจุดก็เจอใบ อืม
เจอบารีเออร์ก็หลุมมันตกเหมือนเดิมแล้วครับกลางคืนอะ
ใกล้กับแยกสัญญาณไฟหนองไผ่แก้ว
บ้านบึงชนบุรีครับอย่าให้นับต่อไปอีกเลยครับ
มันสามครั้งแล้วใช่ไหม อย่าให้มีครั้งที่สี่เลยครับใช่
ค่ะ โอ้โหตายแล้ว